คุณผู้ชมคะช่วงเช้ามืดวันนี้ประมาณสักตีสี่นะคะ
มีรายงานมาว่าเอกอัครราชทูตยูเครนประจำประเทศไทยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูน
ระหว่างที่เดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ โดยนายอันดรีเบสตา
เอกราชทูตยูเครนประจำประเทศไทยวัย สี่สิบห้า ปีนะคะ
พักผ่อนอยู่ที่บูหงารีสอร์ทที่เกาะหลีเป๊ะในอำเภอเมืองสตูน
มีอาการอาเจียนอย่างหนักแล้วก็เสียชีวิตในช่วงตีสี่ค่ะ
จากการชนะสูตรศพเบื้องต้นไม่มีบาดแผลแล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือสิ่งผิดปกติด้วย
จากคำให้ประกันของลูกชายที่พักอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ
ก็เล่าบอกว่านายอันเรียเดินทางมาพักผ่อนตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้นายอันดรีก็เข้าห้องพักผ่อนตามปกติ
จนกระทั่งเช้ามืดตอนตีสี่มีอาการอาเจียนแล้วหมดสติแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
มีการส่งศพนายอันรีไปที่โรงพยาบาลสตูนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแต่งชุดป้องกันโควิด สิบเก้า ในการรับศพตามมาตรการก่อน
แล้วก็นำศพส่งต่อไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตามความต้องการของภริยาค่ะมีนายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูล
อำนวยความสะดวกแล้วก็ประสานดำเนินการให้ด้วย ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะคะ
ก็แถลงข่าวถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ แถลงข่าวแถลงข่าวกรณี แต่เมื่อเบื้องต้นเนี่ยเราไม่พบ
แผลการโดนทำร้ายแต่อย่างใด นะครับเราการทำการตรวจสถานที่เกิดเหตุ นะครับก็ไม่พบร่องรอยงัดแงะแต่อย่างใด สอบถามพยานคือมิสเตอร์ โอสแทปนะครับบุตรชายเนี่ย
ซึ่งพักอยู่ในห้องเดียวกัน คือท่านนอนอยู่กับบุตรชายนะครับ ให้การว่านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาเนี่ย ท่านเข้านอนเมื่อเวลาประมาณ สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ
ซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดในการในการชันสูตรนะ
ทางจังหวัดสตูนเองก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ครับ